คุณผู้ชมครับอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ
ที่ออกแบบโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับ
มีเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อาคารทั่วโลกเท่านั้น

นอกจากนี้ตัวอาคารเนี่ยสวยงามด้วย

ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานโดยคุณติตภาสิริพิพัฒน์ครับ
เทศไทย ที่เน้นแนวคิดเรื่องการอนุรักษ์พลังงาน ครอบคลุมพื้นที่กว้างถึง หมื่นสี่พัน ตารางเมตร แต่ใช้พลังงานเพียงร้อยละ สามสิบ เมื่อเทียบกับอาคารอื่น ๆ ที่มีพื้นที่เท่ากัน จนสามารถผ่านการรับรองมาตรฐานการจัดการพลังงาน ไอ เอส โอ ห้าหมื่นหนึ่ง ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากล
และเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยสามสิบแปด อาคารไทย
รวมถึงเป็นหนึ่งใน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า อาคารของโลก

ภายในตัวอาคารออกแบบให้โล่งโปร่งสบาย
โดยใช้ระบบธรรมชาติตามสภาพภูมิอากาศของประเทศไทย
และสร้างสภาพแวดล้อมที่ร่มเย็น
ด้วยการเจาะช่องแสงจนไม่จำเป็นต้องใช้หลอดไฟ
แต่ในส่วนไหนที่ต้องการใช้ความสว่างเป็นพิเศษ
ทั้งตัวอาคารก็เลือกใช้หลอดไฟแบบประหยัดไฟ
ที่ให้ความสว่างสอดคล้องกับพื้นที่
เช่นเดียวกับการทำความเย็นของตัวอาคาร
ที่ใช้ระบบปรับอากาศแบบบอยเลอร์
ซึ่งเหมาะสมกับตัวอาคารมากกว่าเครื่องปรับอากาศ
สามารถประหยัดไฟได้หลายเท่าตัว

ในการที่จะให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป

ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดมีความเข้าใจและสามารถที่จะเปลี่ยนอุปกรณ์ได้นะครับ เช่น chiller boiler หรือ burner ต่างๆเนี่ยก็จะประหยัดพลังงานได้มากขึ้น
สมัยใหม่เนี่ยมันสามารถที่จะ ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพได้ สำหรับพื้นที่ด้านล่างของตัวอาคาร

และห้องฝึกอบรมระบบไฟฟ้าแสงสว่างเพื่อสาธิต
และเผยแพร่เทคโนโลยีการอนุรักษ์พลังงาน
ที่สามารถประยุกต์ใช้กับประเทศไทยจำนวน ห้าสิบสี่ เทคโนโลยี
การจัดแสดงจะเน้นให้ผู้เข้าชมมีอิสระเพลิดเพลิน
และได้รับความรู้ไปพร้อมกัน
โดยสามารถนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์

และประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน
รวมถึงการเพิ่มผลผลิตได้จริง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน